นี่ก็เป็นอีกครอบครัวแรงงานไทยที่ไปทำงานที่อิสราเอลเหมือนกันคุณผู้ชมฮะ ครับ
คุณพ่อของนายอุดมพรเนี่ย
เอาคลิปมาเปิดให้ดูวินาทีที่ลูกอะ ต้องมุดไปหลบใต้รถไถครับ

หลายคนอยู่เหมือนกันอยู่ใต้รถไถเนี่ย
แม้ว่าน้ำเสียงเนี่ยอาจจะมีหัวเราะกันบ้าง
แต่เชื่อว่าตอนที่ถ่ายคงไม่รู้ว่า
เหตุการณ์นี้มันรุนแรงขนาดไหนในภายนอก
เพราะว่ามีกองกำลังกลุ่มฮามาสเนี่ย
บุกเข้ามาเริ่มทำการโจมตีแล้วครับ
แล้วคุณพ่อวิเชียนจำปาหอมอายุเจ็ดสิบสองปี

แล้วก็เฝ้าติดตามข่าวสารของลูกชาย
อย่างใกล้ชิดเลยฮะนี่ดูผ่านมือถือเนี่ย

ยังมีคลิปที่แรงงานถูกกระสุนยิงเข้าที่ขา

แล้วทหารอิสราเอลมาช่วยเหลือออกจากพื้นที่ไปได้ครับ
พ่อวิเชียนเล่าให้ฟังว่าอุดมพรลูกพ่อเนี่ยเป็นลูกคนเล็ก

อุดมพรไปทำงานที่อิสราเอลได้เพียงห้าเดือน
ก็เจอกับเหตุการณ์แบบนี้เลย
วันที่เกิดเหตุเนี่ยยังติดต่อคุยกับลูกได้ตามปกติ
มาอีกวันหนึ่งวันอาทิตย์ติดต่อลูกไม่ได้แล้ว
พ่อเนี่ยพยายามส่งข้อความไปถามถึงสถานการณ์

ตอนนั้นเป็นกังวลไม่รู้ไงว่ามีการตัดสัญญาณมือถือหรือเปล่า
หรือว่าลูกเนี่ยจะโดนจับตัวไปเหมือนในข่าว

จนเช้าเมื่อวาน ลูกเนี่ยส่งข้อความมาบอกพ่อว่า
พ่อลูกปลอดภัยดีแล้ว

เพราะทหารอิสราเอลก็มาช่วยคุ้มกันลูก

ตอนนี้พ่อวิเชียนอยากให้ลูกกลับมาเมืองไทยมากที่สุดแล้ว

พ่อคิดถึงและเป็นห่วงลูกมาก
ส่วนเจ้าหน้าที่ปกครองครับลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจ
ครอบครัวของนายอุดมพรแล้วก็มีญาติพี่น้อง
มาให้กำลังใจกับคุณพ่อวิเชียนด้วยครับ